เข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตในเทปพิเศษครับ บ้านต่อไปที่ผมจะพาคุณผู้ชม
เยี่ยมเยี่ยนนี้นะครับเป็นบ้านที่มีลูกพิการทางสมอง
ถึงสามคนด้วยกัน ครอบครัวนี้นะครับทุ่มเทอย่างสุดกำลัง
ในการดูแลลูกที่ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้และ
ไม่ว่ายังไงครอบครัวนี้ก็ไม่เคยคิดที่จะทิ้งกันเลย
ครอบครัวของแม่อัญชันมารายการเกมต่อชีวิตด้วย
หวังว่าจะนำเงินทุนที่ได้ไปสร้างห้องน้ำให้อยู่ในตัวบ้าน
และปรับปรุงบ้านให้เหมาะกับการดูแลลูกทั้งสามคน
วันนึงได้เอาน้องลงมาจ้ะตอนนี้ขาเขาอะเขาไปยันเสาอะจ้ะ
พออุ้มลูกลงมาแล้วก็หงายท้องลงมาเลยเข่ากระแทกพื้น
คือหงายแล้วช่วงจังหวะแบบเราคงนั่นแล้วต้องพลิกไงคือฟ้าลูกไว้ไง
เพราะเขาก็แข็งไม่รู้เรื่องไงเขาก็เจ็บแต่เขาพูดไม่ได้
เราก็พลาดล่วงออกมาทั้งแม่ทั้งลูกสองคนเลย

อายจ้ะไม่อยากเอาลูกไปไหนเพราะว่าลูกอะ ไปนั่งตรงไหนลูกเราก็เล่นน้ำลายอะจ้ะ
กำลังใจจากสามีด้วยจ้ะเขาเป็นคนดีไง ดีเขาไม่อายเลย
เขาเอาลูกของเขาไปได้แล้วถ้าแม่ไม่ไปเขาก็ไปของเขาได้
พลิกผันชีวิตตัวเองหน่อยดูดิเลยก็ทุกวันนี้ก็เลยกล้าเอาลูกออก
ส่วนมากพ่อเป็นคนไม่อายงานอะไรเราก็เอาไปให้เขาเห็น
เขาจะได้เห็นในสิ่งที่เขาไม่เคยเห็นอย่างเงี้ย บางทีก็เอาใส่รถไปเที่ยวกันอะไรกัน
เราเป็นพ่อบางครั้งก็ยังทำได้ไม่ดีเท่าที่ที่อย่างใจเราอะแต่เราก็ทำว่าดีที่สุดแล้วนะ
เป็นพ่อที่ดีมากมากเลยดูแลได้หมดทุกอย่างจากความฝันนี่คืออยากจะทำห้องน้ำให้ติดกับตัวที่บ้านที่เขาอยู่เลย
หนี้ก็อยากใช้จ้ะ ถ้ามีถ้าได้เงินมันก็เราอยากจะใช้หนี้เขา
รักมากห่วงด้วยไปที่ไหนอธิษฐานนะ ขอให้หนูตายก่อนแม่นะลูก
เพราะว่าถ้าเราตายไปแล้ว ลูกยังมีชีวิตอยู่นี่ ใครจะดูแลหนู
กังวลว่าถ้าเราอายุมากขึ้นแล้วเราเราสิ้นใจไปแล้วคนข้างหลังอาจจะรับภาระหนัก
เราก็ยังคิดไม่ออกเรื่องนี้ ให้ความรักเขาให้ความอบอุ่นเขาทุกอย่าง
เขาขาดความสมบูรณ์ทุกอย่างแต่เขาไม่ขาดความรัก
เราก็ต้องยอมรับความเป็นจริงให้ได้
คุณผู้ชมครับลูกก็เป็นเหมือนน้ำทิพย์ชะโลมใจผู้เป็นพ่อและแม่

ดั่งกำลังใจที่ทำให้พ่อกับแม่ต่อสู้กับความยากลำบากได้ แต่
ฟ้าหลังฝนมักจะสวยงามเสมอครับเพราะตอนนี้แม่อัญชันก็ได้ปรับปรุงบ้านหลังนี้
เพื่อลูกลูกทั้งสามคนเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับนอกจากปรับปรุงซ่อมแซมบ้านแล้ว
ก็ยังมีเงินเหลือที่จะพอเป็นทุนหมุนเวียนในการประกอบอาชีพอีกด้วยครับความสุขของคนเป็นพ่อเป็นแม่
ขอเพียงให้ลูกได้กินดีอยู่ดีแค่นี้พ่อกับแม่ก็มีความสุขแล้วครับ
สวัสดีค่ะ เชิญเลยค่ะ บ้านแม่อัญชันเองค่ะ
บ้านใหม่ที่จะทำใหม่อะนะดีกว่าเก่าเยอะสะดวกสบาย
เยอะ ตอนนี้แม่ได้สร้างบ้านให้เขาคือว่าให้เขาอยู่ที่อยู่ที่กินแล้วก็ที่นั่งเล่นคืออยู่ในพื้นเดียวกันเลย
จากเมื่อก่อนนี้คนละระดับทุกอย่างเลย ห้องน้ำห้องครัวคนละที่

แต่ตอนนี้สะดวกสบายขึ้นดีขึ้น เพราะจากผู้ใจบุญทุกๆท่านที่ได้ช่วยเหลือมา
แล้วเราก็เอาลูกมานั่งเล่น
เอาลูกเข้าห้องน้ำได้เลย ทำให้เขามีที่เกาะมีที่อะไร
ที่ว่าสร้างติดกันอะไรกันทำให้เขาเนี้ยมันคือว่าสร้างความสะดวกให้กับความพิการของเขาอะ
สบายขึ้น ทำงานรอบบ้านไปอะไรไป
ดูลูกว่าเออลูกอยู่ดีเนอะอะไรเนอะเออเราก็หายห่วงไง
จากเมื่อก่อนเนี่ยถ้าเขาล่วงมาก็ไม่รู้อะคานไปลงในหลังบ้านหรือสระอะไรเราก็ไม่เห็น
แล้วก็กราบขอบพระคุณทุกท่านที่ส่งของมาให้น้องๆที่บ้านด้วย ขนมไม่และชุดนอนจากที่ว่าไม่มีใครส่งให้นะตอนนี้นะ
โอ้โห ส่งมาให้น้องได้มีเสื้อผ้าสวยๆใส่กินขนมแต่งตัวสวย
จากที่เราเคยทุกข์ที่ว่าเอ้ยเราจะไปทำยังไงแต่ตอนเนี้ย
เรามีกำลังใจทำมาหากินเช้าหุงข้าวให้พ่อไปนา
กลับมาแล้วก็ยังมีครอบครัวเป็นสุขกินข้าวกันนะพ่อป้อนข้าวลูกอะไรลูกคุยกับลูก
เงินผู้ใจบุญทุกท่านที่บริจาคมาให้แม่ได้ทำหมดทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว
และได้เหลือเงินทุนก้อนมาทำนา
หลังจากที่ออกรายการไปแล้วก็ได้เงินส่วนหนึ่งมาลงทุนทำนา
ซื้อพันธุ์ข้าวปลูกบ้างซื้อปุ๋ยก็จะดีกว่าเมื่อก่อน
เมื่อก่อนเราต้องไปเซ็นเขามา เดี๋ยวนี้เราไม่ต้องเซ็น
เรามีเงินสดไปซื้อเขาก็ค่อยชั่วหน่อย ผลกำไรก็จะได้มากขึ้นมาอีกหน่อยนึง
นี่เราได้ผลผลิตมาก็เป็นของเราไอ้ที่ได้มาเราก็ไปใช้หนี้ธกสบ้าง
แล้วก็เก็บทำทุนมั่งเหลือจากกำไรที่ได้แล้วก็ไปฝากเก็บไว้ให้ลูก
รายการนี้ทำให้แม่มีชีวิตมีกำลังใจต่อสู้อีกเยอะ
ขอบคุณรายการเกมต่อชีวิต และผู้ชมทางบ้านและทุกๆกำลังใจ
มาถึงอีกหนึ่งครอบครัวนะครับครอบครัวนี้ต้องพบกับจุดเปลี่ยน
เมื่อน้องชายผู้เป็นกำลังของบ้านต้องประสบกับอุบัติเหตุ
ถูกรถมอเตอร์ไซค์ชนจนทำให้เขาพิการ
แล้วก็ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้
อีกทั้งน้องคนเล็กครับก็พิการด้านสติปัญญา
ทำให้ผู้หญิงตัวเล็กต้องกลายเป็นเสาหลักของบ้านเพียงคนเดียว
หวังที่จะนำทุนไปต่อชีวิตของน้องชายที่กำลังป่วย

ซึ่งเป็นต้นเหตุที่ทำให้แม่ของเธอต้องปวดหัว
เพราะความเครียดอยู่บ่อย
ครั้งล่าสุดไปโรงพยาบาล
หมอเขาบอกว่าเนี่ยเอ็กซาเรย์แล้วเหมือนมีน้ำตรงท้ายทอยอะค่ะ
จะผ่าไหมแต่หมอไม่รับประกันนะ
เราก็ถามตัวเขาเองว่าอยากผ่าไหม
เขาก็บอกว่าเขาไม่ผ่าหรอก

ตั้งแต่ลูกป่วยมา แม่เป็นไมเกรน

แม่ไม่เคยความดันสูงนะ
เครียดเรื่องลูกกับเรื่องหนี้เรื่องสินนี่แหละ
หนี้นะคะก็พยายามผ่อนเขาเท่าที่เราจะทำได้มากที่สุด

เพราะว่าแค่เราหมุนแต่ละเดือนให้ครอบครัวนี่เรา
เราก็ยากแล้วลำพังตัวเรา
ตอนนี้ใสก็เป็นเสาหลักให้แม่อยู่
ก็มีแต่ใสแหละน่ากลัวเพื่อน
ก็ไม่คิดว่าจุดนึงเราต้องมารับเอง
เคยนั่งร้องไห้คนเดียวก็มีว่าแบบ
ทำไมแบบเราต้องมารับผิดชอบทุกอย่าง
ก็สงสารลูกอยากให้มีตังค์

แล้วตัวใสเองจะไม่ได้ลำบาก
ในความรู้สึกของเราก็น้องแย่กว่าเดิม
คือทุกวันนี้ก็คือไม่สามารถช่วยเหลืออะไรตัวเองได้เลยค่ะ
คนอื่นก็เคยถามเขาบอกถ้าสักวันหนึ่ง
ลูกไม่อยู่กับมึงแล้วมึงจะทำยังไง

ส่วนหนึ่งก็แบ่งใช้หนี้

แล้วก็ลงทุนให้พ่อแม่เป็นร้านค้า

พอที่จะได้มีรายได้หมุนเวียนเข้ามาค่ะ
และวันนี้นะครับลมหายใจที่มีกันและกันตลอดเวลา

ฝ่าฟันเรื่องราวร้ายไปได้ครับ
เพราะหลังจากครอบครัวได้โอกาสมาเกมต่อชีวิตของเรานี่นะครับ
ตอนนี้ความฝันของใสก็ได้เป็นจริงแล้วครับ
ใสนำทุนไปต่อชีวิตไปรักษาเหลิมน้องชาย
จนตอนนี้อาการของน้องเหลิมดีขึ้นมากแล้วครับคุณผู้ชม
พูดได้ชัดขึ้นอาการกระตุกก็หาย
และที่สำคัญครับเหลิมเริ่มกลับมาเดินได้อีกครั้งหนึ่งแล้วครับ
สวัสดีค่ะ ใสนะคะ จากจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
หลังจากที่ออกรายการเกมต่อชีวิตไปแล้ว
ก็ได้รับความช่วยเหลือจากผู้ชมทางรายการ
ก็ได้ทำการพาเหลิมไปทำการรักษา
ตอนนี้เหลิมก็มีอาการดีขึ้นนะคะ
จากที่เดินไม่ได้นอนติดเตียง
ช่วงนี้น้องก็เริ่มกลับมาเดินได้อีกครั้ง

ก็พยายามที่จะช่วยเหลือตัวเองให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ค่ะ
หนี้สินนะคะ ตอนนี้ก็หมดหนี้แล้วค่ะ

แม่ก็มีสุขภาพใจแล้วก็ร่างกายที่แข็งแรงขึ้น
ไม่ปวดหัวไม่เป็นไมเกรนแล้วอะค่ะ
ไม่ต้องคิดกับหนี้สินที่มี
แล้วก็เงินที่เหลือก็ตอนนี้นำมาสร้างบ้านค่ะ
ตอนนี้ก็เริ่มเป็นโครงบ้านก็ได้หลังคาบ้านนะคะ
ก็ดีใจนะคะที่ไม่คิดว่าวันหนึ่งเราจะมีบ้านเหมือนที่เราฝันไว้อะค่ะ
จากที่แค่คิดว่าคงมีได้ในความฝัน
แต่ตอนนี้มันมันเป็นจริงแล้วก็ครอบครัวเราก็ขอขอบคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทางรายการเกมต่อชีวิตและคนดูทุกคนนะคะ
น้ำใจของทุกท่านก็ช่วยเหลือครอบครัวให้มีชีวิตที่ดีขึ้น

ก็ไม่ไม่รู้ว่าจะจะตอบแทนยังไงนอกจากคำว่าขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากจริงๆ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณเกมต่อชีวิต
ขอบคุณ คนดูที่ช่วยเหลือผมมานะครับ
ผมยังมีอีกหนึ่งบ้านนะครับที่อยากให้คุณผู้ชมนั้นได้ยินดีไปกับพวกเขานะครับ
คุณผู้ชมยังจำครอบครัวของยายกุลจากจังหวัดกาญจนบุรีได้ไหมครับ
ยายกุลคนที่เคยมีหลานทั้งสามคนนะฮะ

ที่เคยเอากาวร้อนเนี่ยหยอดตาหลาน

ยายที่เป็นเสาหลักของครอบครัว
ต้องดูแลหลานถึงสามคน
ซึ่งหลานสาวคนโตนั้นป่วยพิการด้วยโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรง
ส่วนบ้านก็ติดจำนอง
ซึ่งอีกไม่กี่วันนะฮะก็จะถูกยึดเพราะไม่มีเงินไปใช้หนี้ยายกุลครับมาต่อชีวิตที่เกมต่อชีวิตด้วย
หวังที่จะนำเงินนั้นไปถ่ายบ้านคืนเพื่อให้หลานได้มีที่อยู่เป็นหลักเป็นฐาน
ไม่ถูกยึดแล้วครับดีใจด้วยครับยายกุล
ยังไม่หมดนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวช่วงหน้าผมจะพาคุณผู้ชมไปดูชีวิตใหม่ของครอบครัวแม่นุษย์จากจังหวัดพิศนุโลก
ที่ลูกชายถูกยิงจนกลายเป็นคนพิการนอนติดเตียงตอนนี้ชีวิตของแม่นุษย์และครอบครัวจะเปลี่ยนไปอย่างไรนั้นช่วงหน้าในเกมต่อชีวิตครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป